สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี สี่ นะครับ
เรามีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองและการลงทุนที่น่าสนใจ
มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำครับ
วันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของคำถามที่หลายคนเวลาลงทุนในกองทุนรวม
วันนี้เดี๋ยวเราลองไปหาคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ
เช่นเดียวกันกับการติดตามรายการของเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ
ยังคงติดตามได้เช่นเคย ลองไปดูกันครับ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube
พิมพ์คำว่ารวยหุ้นรวยลงทุน เพื่อติดตามรายการย้อนหลัง อย่าลืมกด subscribe จะได้ติดตามรายการแบบทันท่วงทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม

เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเราสามคนในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน
ติดอาวุธในการลงทุนไปกับพวกเราทั้ง สาม คน
ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีที่ สี่
ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
จะพบกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้การลงทุนไม่ยากอย่างที่คิด
เพราะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม น้ำมัน ทองคำ อสังหาริมทรัพย์
หรือแม้แต่อนุพันธ์ เราจะมีกลยุทธ์ให้ท่านทุกสัปดาห์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะใกล้ถึงเทศกาลวันหยุดยาวแล้วนะคะ
สถานีบริการน้ำมันปตทที่ปัจจุบันมีอยู่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ
ก็พร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะให้บริการประชาชนในทุกกลุ่ม
และคงจะดีไม่น้อยนะคะ หากเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่า
เส้นทางที่เราจะผ่านนั้นมีปั๊มปตทอยู่หรือไม่ค่ะ
โดยนักท่องเที่ยวสามารถค้นหาจุดที่ตั้งของสถานีบริการน้ำมันปตทได้ด้วยตนเอง
ซึ่งจะแจ้งสถานที่ตั้งของสถานีบริการต่างๆของปตท.
เพื่อรองรับกลุ่มคนใช้รถยนต์ที่แตกต่างกัน
ทั้งนี้ในบางพื้นที่สถานีบริการที่เปิดใกล้เคียงกันนั้น
เพื่อรองรับปริมาณรถทั้งขาเข้าและขาออกคนละฝั่งถนน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ

อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่สถานีบริการน้ำมันปตทกันนะคะ

มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ
หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของการลงทุนผ่าน

เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญครับ
คุยกันกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับ

ก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ หลายคนบอกว่า

ก็แต่ความเข้าใจของผู้ลงทุนก็คือว่า
สมมุติเราใช้เงินเท่ากันในการซื้อเนี่ยครับ
ขณะที่ร้อยบาทได้แค่ร้อยหน่วย มันได้แค่ร้อยเดียวเอง
อย่างเงี้ย แสดงว่าพันหน่วยก็ต้องดีกว่าหรือเปล่า
เรียนว่าเวลาเราลงทุนในกองทุน
ถ้าพูดถึงกองหุ้นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมาก
ก็คือว่า หุ้นในพอร์ตของกองทุนที่มีอยู่เนี่ยปิดที่ราคาเท่าไหร่
เขาก็เอามาคำนวณจากตรงนั้น นะครับ อืม
คุณก็ซื้อด้วยราคาตลาดเหมือนเหมือนกัน นะครับอ๋อ

พอหุ้นขึ้นมาเยอะๆมันก็แปลว่าราคาสูงแล้ว

ภาพของกองทุนเนี่ยเราถ้าหุ้นเป็นตัวตัวเรานึกถึงบริษัท

เขาก็จะมีกำลังการผลิตสินค้า
หรือว่า มีจำนวนยอดขายมีฐานลูกค้าที่จำกัดครับ
มันอาจจะมีรายงานของนักวิเคราะห์

ตามความสามารถของบริษัทณปัจจุบันนี้ณเวลานี้อย่างเงี้ย
แต่กองทุนเนี่ยมันคือการรวมๆกัน
และผู้จัดการกองทุนก็เหมือนเป็นนักลงทุนคนหนึ่ง

มันสะท้อนพอร์ตมากกว่านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไหนถ้าขึ้นไปถึง
ผู้จัดการกองทุนก็เห็นว่าราคามันเต็มมูลค่าแล้ว

มันคือพอร์ตการลงทุนที่โตขึ้นโตขึ้น

ตัว เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเรื่องของการเต็มมูลค่า
ย้อนกลับมาอันแรกยกตัวอย่างให้เห็นชัดง่าย
ถ้าสมมุติว่าว่ากองทุนเนี้ยพอร์ตเนี้ยเหมือนกันสองพอร์ตนะครับ
บาทขึ้นเป็น สิบเอ็ด บาท นะครับอืม
คูณพันหน่วยมันได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ
ขณะที่ ร้อย บาทขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้น สิบ บาทนะครับ

พอคูณกับร้อยหน่วยมันก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่ากัน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ สิบ บาทหรือ ร้อย บาทไม่แตกต่างกัน

เวลาลงทุนในกองทุนอย่างแรกที่ต้องดูก็คือว่า
กองทุนนั้นตอบโจทย์วัตถุประสงค์ทางการเงินที่ความต้องการของคุณหรือเปล่า
ถ้าต้องการจะเก็บเงินยาวนะครับรับความเสี่ยงได้ครับ
ก็จะเป็นกองทุนหุ้นเก็บเงินเพื่อเกษียณอะไรอย่างนี้นะครับ

หรือบางทีบอกว่าต้องการจะลงทุนแบบจัดสัดส่วน

ๆอาจจะสามเดือนหกเดือนอย่างนี้ต้องใช้ตราสารหนี้
หรือ ว่ากองทุนประเภทบริหารสภาพคล่องละ ครับ อ๋

สำคัญกว่าจะไปดูว่าตกลงจะซื้อไอ้กอง ห้า บาทหรือ สิบ บาท นะครับ อ่า
ขณะเดียวกันตัวเลขต่ำๆก็ไม่ได้แปลว่ามันแย่ อืม
อย่างกรณีที่ชัดเจนมากก็คือกองทุนที่จ่ายปันผล

สาเหตุเนื่องมาจากว่าเวลาขึ้นไปมีกำไร
จ่ายปันผลมันก็ตัดจากมูลค่าหน่วยนั้นแหละ

ครับสิบ บาทขึ้นไปเป็น สิบเอ็ด บาทนะครับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
กองทุนมีนโยบายจ่ายปันผลครึ่งหนึ่ง
พอจ่ายมาเสร็จราคามันก็จะตกมาอยู่ที่ สิบ บาท
เพราะว่าส่วนหนึ่งจ่ายออกมาเป็นปันผล

ใช่ครับ โดยเฉพาะกองทุนเองเนี่ยมันจะต่างจากหุ้นนะครับ อืม
ถ้าหุ้นมีขาดทุนสะสมเนี่ยจะจ่ายปันผลไม่ได้
ถูกไหมฮะทางบัญชีแต่กองทุนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ครับ

พอจ่ายขึ้นเป็น สิบเอ็ด บาท จ่ายไป ห้าสิบ ตังค์เหลือ สิบ บาท ห้าสิบ ใช่ไหมครับ
สมมติปีถัดมามันเกิดวิกฤตหรือเกิดอะไรหุ้นมันตกนะครับ
จาก สิบบาทห้าสิบ มันเหลืออยู่ เก้า บาท นะครับอืม
ในงวดบัญชีนั้นเนี่ย ขาดทุน งวดบัญชีนั้นนะครับครับครับ
ขาดทุนจ่ายปันผลไม่ได้ นะครับอ๋อ
แต่ถ้างวดบัญชีถัดไปจาก เก้า บาท มันเด้งขึ้นมาเป็น เก้าบาทห้าสิบ นะครับ อา
เก้าบาทห้าสิบบอกจ่ายครึ่งหนึ่งคือจ่าย ยี่สิบห้า สตางค์

ก็จ่ายได้ ราคา มันก็จะลดลงเป็นเก้าบาทยี่สิบห้าก็ตาม นโยบาย
เพราะฉะนั้นกองทุนที่มีปันผลเนี่ย
ราคาบางทีอาจจะไม่ถึง สิบ บาท
และในความเป็นจริงนักลงทุนบ้านเราเนี่ย

หุ้นของเราเนี่ยนะครับ ราคาไปแตะร้อยบาทละ นะครับ โอ้ ตั้งร้อยหนึ่ง อ่าใช่ไหมของใหม่สิบบาทอะไรอย่างครับอ๋อ กองละเป็นร้อยคนเขาก็เลยมองว่าโอ้ย นี่มัน อ่าครับ ครับ

ก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยสองห้าหกศูนย์ และก็สิบห้า ปีนะครับ
ราคาขึ้นมาประมาณ ร้อย บาท เฉลี่ยต่อปีเนี่ยตกประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมองกลับกันควรจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้

ใช่ใช่นะครับ มันก็ คือการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืม ครับ
ให้นึกภาพกลับไปตอนต้นนะครับว่ามันคือพอร์ต
ไม่ใช่ตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งมันมี limit หรือราคาที่ควรจะเฮ้ยแค่นี้หรือ แค่นั้นยังไง อืม
หรือบางคนเนี่ยอย่างปีที่แล้วเคยซื้อกองหนึ่งสมมติราคา สามสิบ บาทสมมตินะครับ
ปีนี้ขยับขึ้นมาเป็น สี่สิบโอ้โหมันแพงกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะ
ราคาสูงกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะแบบนี้มีคนคิดแบบนี้ไหมครับ?
ปีที่แล้วราคา สามสิบ กว่าบาท นะครับปัจจุบันประมาณ สี่สิบ นิดๆอย่างเงี้ยนะครับครับ
บางคนก็มีความรู้สึกแบบปีที่แล้วฉันซื้อถูกกว่านี้
ครับ อืม ปีนี้ฉันต้องซื้อแพงขึ้น คำถามก็คือว่า
คุณอยากจะซื้อราคาเดิมเท่ากับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา

ไม่มีกำไรนะเอออย่างเงี้ยในขณะที่ตลาดมันไปอย่างเงี้ย เอ็นเอ วี ไม่ขึ้นเลยนะ

ตัวเลขเห็นชัดเปรียบเทียบง่ายดูง่าย

บางทีก็เลยวิ่งบอกมาวิ่งไปซื้อกองอื่นที่ ยี่สิบ บาทแทน

ต้องกลับไปดูตอนต้นว่าคุณจะเลือกกองเนี่ยด้วย
วัตถุประสงค์อะไร นะครับครับ
โยบายวิธีคิดที่คุณเลือกไว้แต่เดิมได้นะครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าดีกว่าหรืออย่างไร เรากลับกันเลยได้ไหมครับ ไปเลือกกองทุนที่ เอ็น เอ วี แพงๆอย่างเดียว เพราะว่าแปลว่าที่ผ่านมาโตได้เยอะแบบนี้ได้ไหมครับ ก็

กอง สิบสอง ปีธรรมชาติมันก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ

แต่ถ้าเราไปดูผลตอบแทนระยะยาว ห้า ปีย้อนหลังครับ

จริงๆไอ้กองที่ตั้งมา ห้า ปีเนี่ย
ถูกใจถูกจริตกับเรามากกว่าก็ได้ อืม

แล้วอะไรที่เราที่เราควรจะดูนอกเหนือจากจุดประสงค์ของเราเอง
เพื่อพิจารณาว่ากองทุนนั้นเป็นกองทุนที่มีประสิทธิภาพครับ
คือนอกจากวัตถุประสงค์ของเราแล้วเนี่ย

สมมุติเราเลือกแล้วเราตั้งใจว่าวิธีการลงทุนของเราเนี่ย
เราต้องการจะเลือกกองทุนหุ้นหลัก นะครับอืม

แล้วผมต้องการลดภาษีไว้ยาวตามเงื่อนไข เจ็ด ปีปฏิทินได้

สิ่งสำคัญก็คือว่า คุณกำลังจะลงทุนวันนี้

อนาคตของคุณคุณต้องการอะไรจากการลงทุนนั้น

คุณคาดหวังอะไรหรือคุณเชื่อแนวคิด

ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกันให้เคยฟังไปแล้ว
ใช่ครับก็ก็กรองไปละ ครึ่งหนึ่งครับ

คำถามคือและอะไรที่ถูกใจ

ก็ลองไปดูว่ากองนั้นนะเขามีนโยบายวิธีการลงทุน

ก็คือกองทุนลงตามดัชนีเซ็ตห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นกองทุนของบัวหลวงเอง
เพราะเราเชื่อว่าผู้จัดการกองทุนจะใช้ความรู้ความสามารถของเรา
หาผลตอบแทนส่วนต่างที่ดีกว่าดัชนีได้

ซึ่งเราก็พิสูจน์ในผลการดำเนินงานของเรา

ในการลงทุนเงินก้อนนั้นๆอย่างไรบ้าง
เพื่อที่จะลองพิจารณาหากองทุนที่ตอบโจทย์

นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็ลองพิจารณาลงไป
ถึงแนวทางการลงทุนของกองทุนนั้นๆด้วย
ว่าเขามีธีมการลงทุนมีนโยบายการลงทุนอย่างไรนะครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจกองทุนของบัวหลวงเนี่ยนะครั

เขามีนโยบายการลงทุนที่ชัดเจนอย่างมากนะครับ

ที เอช นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณเสกสรรครับ ขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านะครับยังคงมีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจ
มาฝากคุณผู้ชมกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุน

โปรดติดตามตอนต่อไป